วันนี้ครอบครัวก็มีการจัดพิธีชาปนกิจให้กับนุ่มนิ่มนะคะ
ภรรยาที่ถูกผู้กองบอยยิงจนเสียชีวิต
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าจริง
ส่วนผู้กองบอยกับครอบครัวเนี่ยไม่ได้มาร่วมพิธีด้วยนะคะ
บอกว่ายังคงทำใจไม่ได้
พิธีชาปนกิจจัดขึ้นที่วัดป่าดงเค็ง
ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านค่ะในเวลา สิบห้านาฬิกา
หลังตั้งสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลตามประเพณีสามวันสามคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีมข่าวไปสอบถามนายกฎกิติพัฒน์ภูแย้มใส

หลังเกิดเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยผู้กองบอยเนี่ยก็มาร้องห่มร้องไห้

ขณะที่มีการพูดขอขมากับตัวเขาเอง
คือเขารู้สึกได้ว่าสำนึกผิดจริง
ที่เป็นต้นเหตุทำให้น้องสาวต้องเสียชีวิต

ตอนแรกถ้าไม่นับในส่วนของเรื่องคดีความ
ตัวเขาเนี่ยพี่ชายเนี่ยนะคะก็โอโหสิกรรมให้กับผู้กองบอยแล้วค่ะ
ปกติว่า เรื่อง เขา ทำให้น้องผมต้องกำพร้า แม่ ทำให้ แม่ผม ต้อง เสียลูก ทำให้ ผมต้องเสียน้องสาว ประมาณนี้แล้วก็ ผมก็ ร้องไห้เขาก็ร้อง ตามแล้วก็เขาก็มาคุก ที่ที่ เข่าผม หลังจาก นั้นเขาก็ ก็อยากจะเห็นนะผลสุดท้ายมาท่านก็เป็น เศรษฐีเพราะว่าทานไม่ เลิก เหมือนกับ โยมตอน เป็น เศรษฐ ช้านั่นแหละ ไปทำ วัดโน่นทำนี่เขา ก็ว่าดีบางทีเขาว่าไม่ดี บาป แต่ ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ ท่านก็ ทำไป บุญที่เราไม่ได้เห็นไม่ เป็นตัว
ก็อโหสิกรรมก็ไม่อยากจองเวรจองกรรม

เมื่อวานที่ผู้กองบอยไปร่วมขอขมาด้วย
ก็คือแม่ของนุ่มนิ่มนี่เองนะคะ

วันนี้ก็มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น
ก็บอกว่าเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรก
เพิ่งจะนอนหลับเต็มอิ่มเต็มที่
ทุกคืนที่ผ่านมานอนไม่หลับเลย
รู้สึกเหมือนมันสับสนมันมึนงงไปหมด
คิดถึงลูกทั้งเสียดายชีวิตลูก
เป็นห่วงวิญญาณลูกว่าจะไปสู่สุขติหรือไม่
คงจะส่งผลมาจากเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่ผู้กองบอยเนี่ยแล้วก็แม่น้องสาว

คิดว่าดวงวิญญาณของนุ่มนิ่มเนี่ยคงจะให้อภัยตัวเขาแล้ว
นอกจากนี้ก็มีการได้รับประสานมาจากแม่ของผู้กองบอยด้วย
ว่าไม่สามารถมาร่วมพิธีไว้อาลัยครั้งสุดท้ายได้
เพราะว่าผู้กองบอยยังรับสภาพไม่ได้
แล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพไปแล้วนะคะ